ปรากฏวันนี้เป็นไวรัลคลิปจริง
เพราะเขาร้องห่มร้องไห้แล้วก็บอกโอ้โห
ยกมือไหว้ ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยกมือไหว้ มีคลิปคลิป
คลิป เกิดขึ้นเยอะแยะไปดูในกันออนไลน์เราไม่มี มีไหม

แล้วก็ปังชาเนี่ยก็เปิดเผยถึงกระแสดราม่า
ปังชาที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย
แล้วก็เขาบอกเฮ้ยบางคนน่ะย้อนกลับไปสิ รูปเนี้ย มันคืออะไร
คิดถึงโฆษณา รีเจนซี่เหรอแม่ อ๋อหมายถึงรูปผู้หญิงไทยข้างหลัง มวยผม เนี่ยอะ
ดู เก้ามวยผมสร้อย เขาบอกถ้าอย่างเงี้ย พุ่มดอกไม้
ถ้ามุติเราจะเอาความผิดได้ไหมถูกต้องไหมล่ะพุ่มดอกไม้
บุงข่าวสารกล่องใส่ของเขาบอกแหมไปว่าแต่คนอื่น
วันนี้ก็มีดราม่าปังชาที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็มีการเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ย
กับร้านขนมอื่นอื่นคิดได้ไงไม่รู้ร้อยกว่าล้าน อืมหนึ่งร้อยสองล้าน
วันนี้ แก้มลูกสะพ้ายอะนะฮะลูกสะพ้ายแก้มกาญจนาเนี่ย
อยากให้ร้านปังชาที่จังหวัดเชียงรายอยากจะไปเองเลยตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องแล้ว
จากเนี้ยคนไทยสามารถใช้ว่าปังชาได้อ๋อสามารถใช้ได้อยู่แล้วค่ะ อืม
อันนี้คือพี่มดบอกคุณแก้ม อ่า มันใช้ได้อยู่แล้วค่ะลูก
เหมือนกับไอติมอะลูกไอติมที่ร้านที่เราต้องกินไอติมใส่ขนมปัง
เหมือนคำว่าไอติมกะทิอย่างเงี้ยอะใช้ได้ ไม่ได้เหรอลูกไอติมมะพร้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ไอติมมะพร้าวสดอย่างเงี้ยมันมันมันต้องใช้ได้ค่ะ
เป็นคำสามัญที่ทุกคนใช้ได้ แล้วนางก็วันนี้นางก็ออกมายืนยัน
ว่าไม่เคยคิดรับเงินจำนวนมากแต่คิดเรื่องภูมิปัญญาที่คิดน้อยไปหน่อย
อืมโดยรู้สึกผิดแล้วเขาก็บอกเองไม่ได้มีเจตนาจะไปแกล้งร้านเล็กเล็ก
แต่อาจจะคิดน้อยเกินไปวันนี้เขาร้องห่มร้องไห้ในรายการคุณหนุ่มเลยนะฮะ
ค่ะ ถ้าจะฟ้องกลับก็น้อมรับในสิ่งที่จะโดน
โดยอยากจะขอโทษที่ตัวเองบ้าเรื่องสิทธิบัตรมากเกินไป อืม
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนออกแบบเองเขาให้น้องคนหนึ่งเนี่ยไปออกแบบ
โดยให้โจทย์ไปว่าต้องการสื่อสารความเป็นไทย อืม
แต่บังเอิญมันอาจจะเหมือนกันทุกอย่างเกินไป อืม ถูกไหม ค่ะ
ก็ไม่เหมือนหรอกหน้าก็ไม่เหมือนแล้ว อย่าไปโลกสวยเลยเนาะ
อะไรนะพี่ มันเป็นรูปวาด กับเป็น ภาพ คน ก็ใช่อะไม่ เหมือน ก็ไม่เหมือนก็ไม่เหมือน
แต่ละคนดูในรายการก็ดูแบบไม่เอาเรื่องอยู่นะดูแบบ
ตอนที่เขากราบขอโทษเนอะใช่ไม่เหมือนตรงไหนแม่ เอาปากกามาวงเหรอ
ไม่ไงไม่เหมือนข้างหลังเป็นบ้าน พล็อปด้านหลังอะพุ่มดอกไม้เอ่ย
กระบุงข้าวสารกล่องใส่ของอืมกำไรข้อมือก็มีนะ
สร้อยคอก็มีเห็นไหม อืม แต่นางก็บอกหลังจากนี้ก็คือบทเรียน
บทเรียน ร้านกลุ่มนี้ก็จะต้องให้ช่วยอะไร บทเรียนราคาแพงมาก
คือหมายถึงคนที่เคยโดนนางฟ้องอะ ก็คืออยากให้ช่วยอะไรก็บอกมาเลย
เขาก็พร้อมจะรับใช้ แต่เหมือนได้ยินว่าจะฟ้องกลับป่ะคะ
คนที่โดนคนที่โดน คือเธอเขาตกรู้ไหมว่าร้านที่เชียงรายเขาพูดถึงขนาดไง
ถ้าสมมุติวันหนึ่งผมต้องฟ้องจริงสิ่งแรกที่ผมจะต้องทำคือผมต้องเลิกกับเมีย
เพราะผมไม่รู้ทั้งชีวิตผมผมจะไปเอาเงิน
คืออย่างแรกคือเมียกับลูกต้องปลอดภัยก่อน คือต้องไม่โดนโดนลากไปด้วย
เขาบอกเลยว่าเมียกับลูกเขาต้องปลอดภัยก่อนเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนเธอวันหนึ่งเขาจะได้สักกี่บาท
อืมล่าช้าปรับวันละหมื่นเขาจะขายได้กี่บาทเชียงรายนะลูก
อืมใช่ อ้าวค่าคลองชีพอะเราขับออกไปอายุทยา
เราขับออกไปเห็นไหมข้าวแกงจานหนึ่งยังแตกต่างกันเลย
ใช่ เรากินอะเราจะอยู่แถวปฐุมธานีเห็นไหมมันก็ยังเจ็ดสิบแปดสิบอยู่
คุณออกไปอายุทยาปุ๊บโอ้โหหกสิบกินอิ่มเหมือนกันเนาะ ใช่
ถูกต้องไหมถ้าสมมุติกระเทิบไปอีกอะสิงห์บุรีก็จะถูกลงไปอีก
นี่วันนั้นไปถ่ายตลาดสดร้านหนึ่งเป็นร้านขายขนมจีน
เขาบอกว่าเขาขายอยู่ที่กรุงเทพเขาต้องขายสี่สิบบาท
แต่ถ้าเขาขายอยู่ที่นครพนมของเขาเองขนมจีนเขาจานละยี่สิบ
ใช่ค่าครองชีพ ต่างๆด้วย นะคะ อืม นั่นแหละข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
สวัสดีครับ